พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตากนะคะ ครูชาวเขาเผ่ามงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเจดีโคตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ได้นำพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศมาอธิบายกับเด็กๆน้องๆนักเรียนเป็นการอธิบายด้วยน้ำตาว่าพระองค์ท่านเสด็จสวรรคตแล้วค่ะ
นี่คือคุณครูค่ะ ครูเนติการซองชาวเขาเผ่ามงเป็นครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านเจดีโคตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
นำพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศมาอธิบายทั้งน้ำตานะคะให้เด็กๆได้รู้ว่าพระองค์สวรรคตแล้วสมัยเด็กๆเคยไปเฝ้ารับเสด็จและตั้งใจว่าเกิดมาชาตินี้จะขอรับใช้พระองค์ตลอดไป
นางสาวมนวลีพยุงคิรีมาศ
ชาวเขาเผ่ากะเหลี่ยง ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเจดีโคบอกว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเคยมีพระราชดำรัสว่าให้ช่วยสอนเด็กให้เป็นเด็กดี วันนี้เพื่อมาเป็นครูก็จะทำความดีตามรอยพระราชปณิธานของพระองค์ท่านค่ะ